โอ้โห สัตว์น้อยใหญ่ในสวนเสือแห่งนี้คงจะต้องโยกย้ายไปที่อื่นกันแล้วเพราะว่าสวนเสือแห่งนี้ปิดลงซะแล้วล่ะคุณผู้ชม
ยังไงก็ตามอะไรจะเปิดอะไรจะปิดเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ
รุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
วันนี้จะออกลวดออกลายให้เหมือนกับแม่เสือสาวเลยทีเดียวแต่ว่าดิฉันก็เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่สวนสัตว์แห่งนี้
มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศมาเตือนกันค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าในช่วงวันนี้จนถึงสุดสัปดาห์ยังคงมีฝนตกในหลายพื้นที่
แถบฝั่งอันดามันนี่แหละค่ะพัดเอาไปให้ตกที่บริเวณทางด้านภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ
ทำให้ในช่วงสองสามวันนี้ยังคงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
หรือว่าการเดินทางอยู่ค่ะส่วนพื้นที่ไหนมีฝนตกกันบ้าง
เราเปิดดูข้อมูลนี้เป็นโมเดลจำลองสภาพฝนฟ้าอากาศนะคะ
ช่วงเช้าเช้าแบบนี้ยังไม่มีฝนมากนักค่ะเพราะว่าปัจจัยการเกิดฝนมาจากความร้อน
ความชื้นและลมโดยมากแล้วก็จะสะสมปัจจัยเหล่านี้
แล้วก่อให้เกิดฝนตกในช่วงบ่ายค่ำเย็นนะคะระมัดระวังมากหน่อยในพื้นที่ภาคตะวันออกค่ะ
บริเวณดังกล่าวถ้าหากว่าอยู่ภายในพื้นดินนะคะ
ส่วนทะเลฝั่งอันดามันนะคะช่วงนี้คลื่นสูงหน่อย
จังหวัดพังงาขึ้นไปค่ะคลื่นสูงสองถึงสามเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงสามเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กงดออกจากฝั่งนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกลงมามีทั้งข้อดีข้อเสียค่ะ
ข้อเสียคืออาจจะทำให้พืชผลการเกษตรร่วงหล่น
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวสวนลำไยก็เลยต้องเร่งเก็บผลผลิตกันแบบนี้ก่อนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ลำไยกำลังออกนะคะ
โดยที่จังหวัดพยาวเองก็ปลูกกันเยอะ
ชาวสวนก็เลยเร่งเก็บผลผลิตขาย
ก่อนที่ราคาจะตกเพราะว่าช่วงนี้จะไปขายที่ไหนก็ลำบากเหมือนกันนะคะ
ลำไยช่วงนี้ออกสู่ตลาดแล้วค่ะ
ราคาหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบถึงยี่สิบ บาท

แต่เกษตรกรบอกว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ
ถ้าหากว่าเก็บช้ากว่านี้ราคาอาจจะร่วงลงมาไม่ถึงสิบบาทก็ได้
เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ทำให้ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาซื้อในสวนเหมือนทุกปี

เช้าแบบนี้ดูกันหน่อยว่าที่ไหนมีอะไรดีอะไรน่าทานบ้าง
ปราจีนบุรีค่ะพาแวะไปที่ร้านลูกชิ้นป้าภัยค่ะ
ร้านนี้สารต่อความอร่อยมานานกว่ายี่สิบปีแล้วนะคะนี่ค่ะมีหลายสูตรหลายแบบเลยนะคะ
เป็นลูกชิ้นทอดแบบโบราณเสียบไม้ขายกันที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟปราจีนบุรี
แต่ที่เด็ดไม่ได้อยู่แค่ลูกชิ้นเท่านั้นนะคะน้ำจิ้มสามรสเข้มข้นค่ะ
พร้อมกับผักสดเสิร์ฟให้ฟรีฟรีเมื่อก่อนนะคะทางร้านมีบริการให้ยืนทานกันหน้าร้านเลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้โควิดระบาดก็ไม่ควรจะทานร่วมกันซื้อกลับบ้านทานเท่านั้นนะคะ
เอามายั่วกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเป็นไอเดียละกันค่ะ
ทานของให้อร่อยแล้วมีประโยชน์ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการทุกคนนะคะ
บางทีเนี่ยทำธุรกิจมาหลายปีก็ต้องปิดกิจการไปตามสถานการณ์
อย่างไรก็ตามลุกขึ้นสู้ใหม่กันนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วขอให้มีความสุขในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร